คุณผู้ชมพูดถึงเรื่องของเรื่องประหลาด

เขาเห็นแสงสีทองพุ่งขึ้นมา
ที่นั่นเนี่ยเป็นมหาวิทยาลัยแล้วก็เป็นโรงพยาบาล
ป่วยผู้ไข้เยอะแยะเลย ถูกต้องห้องนั้นเนี่ยเขาเป็นห้องเก็บสรีระสังขารของหลวงพ่อคูณบริสุทธโธชาวบ้านบอกโอ้โหแปลกใจมากเพราะ
แล้วเนี่ยแสงนี้จะเกิดขึ้นในช่วงของวันพระนะฮะ
ไปดูกันหน่อยคุณผู้ชมว่าเกิดที่ไหนอย่างไรนะครับ
พาคุณผู้ชมไปที่นี่ฮะนี่เป็นห้องนี้นะครับ
เป็นเหตุการณ์ประหลาดนะครับก็มีการพูดถึง
มีการพูดคุยกันจากบุคลากรของโรงพยาบาลศรีนครินทร์
มหาวิทยาลัยขอนแก่นแล้วก็ชาวบ้าน
คือชาวบ้านเขาก็ไปเฝ้าผู้ป่วยนะฮะแล้วก็เล่าต่อกันมาว่า
ในช่วงกลางคืนบริเวณชั้นเจ็ดของอาคารเรียนรวมคณะแพทยศาสตร์
ซึ่งเป็นห้องเก็บสรีระสังขารของพระเทพวิทยาคมหรือ
หลวงพ่อคูณบริสุทธโธอดีตเจ้าอาวาสวัดบ้านไร่
อำเภอด่านคุณทศจังหวัดนครราชศรีมาที่โคราชนี่แหละ
ก็จะมีแสงสว่างเป็นสีทองเหลืองอลามเลยนะฮะทรงประกาย
ขึ้นมาจนคนที่อยู่ด้านนอกเนี่ยเห็นเลยนะฮะ
คือแสงออกมาจากห้องคนนอกห้องก็เห็นเพราะแสงมันสว่างมาก
ทีมข่าวเลยก็เลยเข้าไปตรวจสอบซิว่ามันเป็นมาเป็นไปยังไง
ไปคุยกับพนักงานรักษาความปลอดภัยคณะแพทยศาสตร์นะคะ คือนายสิทธิชัยคณะวาปีอายุ สี่สิบเก้า ปี
เล่าให้ฟังบอกว่าก่อนหน้านี้ขณะเข้าเวรปฏิบัติงานที่หน้าห้องเก็บสรีระสังขารหลวงพ่อคูณ
ช่วงประมาณยี่สิบนาฬิกาถึงยี่สิบเอ็ดนาฬิกาค่ะปรากฏว่าเห็นแสงสีทองสว่างสวัย
เลยนำเรื่องนี้ไปเล่าให้กับพนักงานด้วยกันฟังก็เลยมีการพูดต่อกันเป็นวงกว้าง
หลายคนก็เลยเชื่อว่านี่คือปาฏิหาริย์ของหลวงพ่อคูณ นอกจากนี้นะคะก็ยังทราบข่าวว่ามีญาติผู้ป่วยที่มาพักดูแลผู้ป่วยในโรงพยาบาลอีกหลายคนที่ก็เหมือนเห็นลักษณะเดียวกันค่ะ
คือเห็นช่วงที่เดินผ่านห้องเก็บสรีระนี่แหละแล้วก็มองขึ้นไปที่ห้องนี้
อยู่บนชั้นเจ็ดนะคะก็เห็นแสงสีทองเหมือนกันสว่างไปทั่วห้องเลยค่ะและที่สำคัญคือจะปรากฏแสงนี้เฉพาะวันพระเท่านั้นครับ
เรามองเห็นทองมันจะเป็นแสงอร่ามเป็นแสงที่สวย เขาจะพูดต่อกัน แล้วให้กันดู ตรงแสงตรงนี้แหละครับ
เป็นสีอะไรครับสีทอง สีทองนะครับ สีทองอร่ามเหมือนไอ้
ถ้าเปรียบเทียบมันกับเพชรที่เจอเจอแสงแล้วมันจะสว่าง

มองจากใต้ตึกกอครับใต้ตึกกอตรงหลวงพ่อคูณขึ้นมา

เป็นเกือบทุกวันนะครับ บางวันพระนะครับ
นี่ฮะรอปภบอกว่าเห็นเกือบทุกวันที่เป็นวันพระ
อันนี้ก็เป็นความเชื่อสู่บุคคลนะแต่ชาวบ้านเขานับถือกันแล้วเขาเชื่ออย่างนั้นจริงคุณผู้ชม
ส่วนพิธีพระราชทานเพลิงศพอาจารย์ใหญ่พระเทพวิทยาคมหลวงพ่อคูณบริสุทธโธ
กำหนดจัดขึ้นวันอังคารที่ สิบเก้า มกราคม สองพันห้า
ก็คือมกราคมปีหน้านี่แหละนะครับที่เมนลอยชั่วคราวของวัดหนองแวงพระอารามหลวง
บริเวณพุทธมณฑลอีสานบ้านเต่านอนะครับที่ตำบลศิลาอำเภอเมืองจังหวัดขอนแก่นนั่นเอง
นะครับอันนี้ก็เอามาฝากคุณผู้ชมเพราะว่าเป็นความเชื่อของชาวบ้านและพรุ่งนี้ก็เป็นวันหวยออกด้วย
ใช่ค่ะหลวงพ่อคูณก็มรณภาพไปตั้งแต่ สิบหก พฤษภาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด ละนะครับ อืม
แต่ว่าลูกศิษย์เองก็ยังเริ่มใส่ศรัทธาบางทีไปกราบไหว้สรีระอยู่เป็นประจำนะคะ